คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเหตุสลดจริง
เศร้าใจนะคะที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ในพื้นที่จังหวัดกาลสินค่ะผู้ชายคนนึงค่ะ
มีศักดิ์เป็นปู่แล้วอะค่ะอายุหกสิบหกแล้วอะค่ะ
ข่มขืนหลานสาวของตัวเองหลานสาวอายุเพิ่งสิบสองนะ
มขืนไปสองครั้งและสุดท้ายหลานสาวคนนี้ท้องและท้องนอกหมดลูก
กลายเป็นว่าต้องเข้าโรงพยาบาลต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วมันน่าสลดน่าเศร้าไปอีกสุดท้าย หลานสาวคนนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
โอ้โห เสียชีวิตค่ะกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพสหัสขันพร้อมด้วยทีมแพทย์กู้ภัยอโศกสมเด็จ
ไปตรวจสอบนะคะเด็กหญิงวัยสิบสองเสียชีวิตที่บ้าน
ขอเรียกเป็นนามสมมุตินะคะขอเรียกว่าน้องยุ้ยค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะสภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่ในมุ้งอะค่ะ
ลักษณะคล้ายกับนอนหลับแล้วเหมือนกับมีน้ำตาไหลด้วยนะคุณผู้ชม
เหมือนกับมีน้ำตาไหลสองข้างอะค่ะแล้วตัวนี่แข็งเลย
จากการสอบปากคำแม่นะคะแม่ของผู้เสียชีวิต
ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันคุณแม่นกอายุสามสิบสาม
แม่บอกว่าลูกสาวป่วยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ที่ป่วยเนี่ย
ก็เพราะว่าถูกปู่แท้ข่มขืนค่ะจนท้องนอกมดลูกค่ะ
แล้วก็เริ่มมีอาการแพ้ท้องอาเจียนหนักมาก
เริ่มป่วยแล้วก็รักษาตัวมาตลอด
สุดท้ายมาเสียชีวิตเมื่อกลางดึกค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ครับ
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนึง
อายุเพิ่งสิบสองเองอะค่ะ อืมคือได้ยินข่าวก็ตกใจนะฮะ
ใช่เรื่องนี้เพราะว่าที่สำคัญคือเป็นปู่กับหลานกันแบบแท้
แท้ด้วยค่ะท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะฮะ ไปตรวจสอบไปติดตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ไปที่กรสินนะครับ ก็ไปเจอญาติญาติกับเพื่อนบ้านนี่ฮะ
ตอนนี้ศพน้องยังส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอยู่นะครับ
นี่เป็นขั้นตอนทางคดีนะฮะก็ยังรอกันอยู่นะครับ
แต่ว่าบรรยากาศก็เศร้าแล้วฮะ
คุณนฤทธิ์ได้คุยกับแม่ของน้องนะครับแม่ของน้องยุ้ยนะ
แม่บอกว่าเธอกับสามีเนี่ยเลิกกันไปห้าปีกว่าแล้ว
ลูกสาวอาศัยอยู่กับตัวเธอที่เป็นแม่
แต่บ้านของพ่ออดีตสามีอะนะซึ่งเป็นบ้านของปู่อะ
ก็อยู่กันห่างสักเกือบสองกิโลเมตร
ลูกก็จะเทียวไปเทียวมานะครับ
เธอบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกสามน้องยุ้ยลูกสาวเนี่ย
ปู่เนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะนี้นี่แหละ
ที่อยู่ลำพังกับหลานสาวเนี่ย ข่มขืนหลานไปสองครั้ง
คือวันที่สิบสี่กับสิบห้าพฤศจิกายนสองห้า
จากนั้นยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
เธอก็เห็นลูกสาวมีอาการผิดปกติลักษณะคือซึมเศร้า
แล้วก็บ่นว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ
ก็เลยเค้นถามจนลูกสาวเนี่ยยอมบอกว่าถูกปู่เนี่ย
ข่มขืนที่บ้านตอนไปหาปู่สองครั้ง

ไม่กล้าบอกแม้กระทั่งแม่นะครับ
แม่เห็นอาการผิดปกติลูกก็ยอมรับนะครับ

ยังไม่ได้แจ้งความนะ จนกระทั่งหกธันวาคมนะครับ
ทีนี้ลูกสาวเริ่มมีอาการลักษณะเหมือนกับป่วยหนัก อืมค่ะ
ก็เลยส่งลูกไปโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลสมเด็จจังหวัดกาลสิน
หมอก็ตรวจให้อย่างละเอียดพบว่าเอ้าเด็กตั้งคันนะฮะ
ก็ต้องส่งต่อส่งต่อไปโรงพยาบาลกาลสิน
ธันวาคมนะครับแพทย์เนี่ยได้ตรวจสอบ
ทำการรักษาอันตราซาวจนพบว่าที่เด็กตั้งคันเนี่ย
โอ้โหโชคร้ายมากค่ะคือตั้งคันนอกมดลูกนะ
ทีนี้ก็ต้องคุยกันแล้วเออจะเอายังไงดีนะ
เรื่องการรักษาจะตัดสินใจแบบไหนอะไรยังไงปรึกษาหมอ
ระหว่างนี้ ลูกก็ต้องรักษาอาการไปด้วย
มีอาการแบบลักษณะอาเจียนอย่างหนัก จนกระทั่งช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็อันตราซาวน์ตรวจดูคันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เจอทารกแล้วเหลือแต่รกในคัน
ธันวาคมน้องยุ้ยอาการดีขึ้น ค่ะ
แพทย์ก็เจาะเลือดตรวจดูเช็คอาการเพิ่มเติม
แล้วก็มองว่าเออน่าจะกลับไปพักรักษาอาการเนี่ยที่บ้านได้
ธันวาคมนะวันนั้นอาการเริ่มดีขึ้นนะ
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแม่ก็เลยพาลูกสาว
ไปร้องทุกข์ไปร้องเรียนเรื่องที่เกิดขึ้น
กับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกรสิน หลังจากนั้น
เจ้าหน้าที่ก็พาไปแจ้งความที่สพสหัสขันนะฮะ
มกราคมครับเปิดมาปีใหม่สี่มกราคมหกสี่
แม่ พาลูกสาวไปให้ปากคำกับสหวิชาชีพ
เพราะว่าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเด็กยืนยันว่าคนที่ข่มขืนเนี่ย
คือปู่นะ แต่หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ยุ้ยเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็กลับมาป่วยอีกครั้งหนึ่ง
ต้องกลับมากินยามานอนพักรักษาอาการที่บ้าน กระทั่งในคืนที่เกิดเหตุที่น้องเสียชีวิต
เนี่ยนะฮะ น้องเนี่ยอาเจียนนะมีอาการหนาวสั่นเจ็บปวดแบบทรมาน
แม่กับญาติญาติก็ช่วยกันดูแลเตรียมจะพาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้าย เสียชีวิต ซึ่งแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ย ค่ะ
เสียชีวิตในอ้อมกอดของแม่เลยนะฮะ ตอนที่แบบ
หนาวสั่นเจ็บปวดแบบทรมานอาเจียนเนี่ย ลูกตายคาอ้อมกอดนะแม่บอกอะนะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพเด็กไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งหลังจากสูญเสียลูกแม่ก็เสียใจมาก
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาผิดกับคนก่อเหตุเนี่ยขอให้ลงโทษแบบสถานหนักเลย
เกี่ยวกับท้องเขาเหมือนเดิมนะคะท้องที่เกี่ยวกับโรคเขาในท้องอะค่ะ
เพราะว่าเขาแพ้ ร่างกายเขาก็อ่อนแอด้วยสู้กับตัวนี้ไม่ไหว
มันขึ้นสมองเขาด้วยแล้วหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเวลาเขาเจ็บเนี่ยเขาจะปวดหัวด้วยค่ะ
เขาบอกว่าท้องนอกมดลูกเหรอ จ้ะท้องนอกมดลูก

ใช่เขายังไม่เป็นประจำเดือนด้วยนะ ทีแรกเพราะว่าหนูว่าไม่เป็นประจำเดือนทำไมหนูน้องเขาท้องได้
พอดีช่วงเขากำลังเป็นรังไข่ของผู้ชายก็มาอยู่ด้วยก็เลยท้องค่ะ
ก็คิดถึงเขานะคะก็ให้เขาสู้เป็นเขาไปอยู่สวรรค์ก็ดีค่ะ
ให้เขาไป ขอความเห็นใจ เอาเขาถึงที่สุดนะคะ

ซึ่งทางคุณแม่เนี่ยมองว่าถ้ามันไม่เกิดเหตุก็คือหนึ่งปู่มาข่มขืน
ลูกสาวก็ไม่ต้องเกิดอาการลักษณะคือตั้งคันแบบท้องนอกมดลูก
เพราะเป็นจังหวะที่ถ้าคุณแม่อธิบายคร่าวคงได้ฟังจากทางเจ้าหน้าที่
หรือว่าคุณหมออะไรด้วยก็คือกำลังเริ่มมีประจำเดือน
แล้วช่วงถูกข่มขืนเนี่ยมันก็เลยไปเกิดอาการลักษณะท้องนอกมดลูกเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นอาการสืบเนื่องมาจนกระทั่งลูกต้องเสียชีวิตไง

แม่ถึงบอกคือต้องอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงโทษสถานหนัก
คือถ้ามันไม่เกิดเหตุนี้ขึ้นไปบ้านปู่ไปเยี่ยมปู่แล้วปู่ข่มขืนเนี่ย
ลูกก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้จนต้องเสียชีวิต
คุณตากับคุณยายของน้องยุ้ยนะฮะคุณตาคุณยายอายุหกสิบสามแล้ว
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อของน้องยุ้ยนะอดีตลูกเขยเนี่ย
เลิกกับลูกสาวไปเนี่ยจะส่งค่าเลี้ยงดูลูก
ก็คือดูแลน้องยุ้ยมาให้เดือนละสามพันบาท
แต่ช่วงหลังมานี้เนี่ยจะส่งผ่านมาทางบ้านปู่
ทำให้หลานสาวเนี่ยต้องไปหาปู่ที่บ้าน
พอถึงเดือนก็คือต้องไปเอาเงินของพ่อที่ส่งมาให้เนี่ยที่ปู่นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
พอเข้าโรงพยาบาลไปแล้วไปตรวจร่างกายอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
หลานสาวมีลักษณะอาการแบบผิดปกติไปเลยนะ
ยังไงก็ไม่ดีขึ้นตรวจพบว่าถูกกระทำชำราวตั้งคันนะครับ
แล้วก็ตั้งคันนอกมดลูกอีกมันเป็นเรื่องเลวร้ายมาก
ที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนึงเกิดขึ้นกับหลานสาวนะฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยความจริงแล้วนี่คือปู่แท้

เลือดเนื้อเชื้อไขกันแท้ทำไมถึงมาทำกันได้
หัวใจแทบสลายเลยลูกต้องมานั่งนั่งรอศพนั่งรอศพหลาน

ยามใดเขารู้กูไปอยู่ใส่จัก

ได้ไหมลูก พ่อจะถามมายังไง เอาที่ถามว่า

ศพของน้องยุ้ยที่ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด

ตอนนี้ถูกส่งมาถึงที่บ้านแล้วนะฮะ
จะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านก่อนนะครับ
เพิ่งส่งมาถึงค่ำวันนี้นี่เองฮะ ค่ะ

ก็ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้อยู่นะฮะ
ส่วน เรื่องการตั้งบำเพ็ญกุศล
หรือว่าพิธีชาปนกิจอะไรของน้องเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอทางคุณแม่กับครอบครัวที่พูดคุยกันอีกทีนึง

ใช่ค่ะมันเป็น มันเป็นเรื่องสลดใจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะคะ

แต่มันก็จะเป็น คนใกล้ชิดลักษณะปู่เลี้ยงตาเลี้ยงพ่อเลี้ยง

ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะปัญหาเรื่องของการข่มขืนเนี่ย
เคยมีการทำสำรวจว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยนะคะ ครับ

เบื้องต้นคือแจ้งข้อหากับปู่แล้วนะแต่ปู่ปฏิเสธนะ

ปู่บอกไม่ได้ทำปู่บอกรักเหมือนหลานสาวแท้แค่นั้นเลย

มีเพื่อนรุ่นพี่ของน้องยุ้ยที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของปู่คนนี้นะ
คือมีพฤติกรรมไปลวนลามเด็กด้วยนะก่อนหน้านี้คือเพื่อนรุ่นพี่คนนี้บอกว่า
ปู่เนี่ยค่ะเคยเป็นพันโรงของโรงเรียนเป็นพันโรงชั่วคราว
เด็กเคยถูกปู่ลวนลาม คือกำลังกวาดใบไม้อยู่ในโรงเรียน
ครับ ปู่เดินมาด้านหลังเอามือจับสะโพกจับก้นเด็กอะ
เด็กบอกเด็กโดนแบบนี้จริงเด็กบอกตกใจมากนะคะ
เอาเรื่องไปบอกผู้มนุยการโรงเรียนปู่ก็เลยโดนไล่ออก
ทุกวันนี้เวลาเจอหน้าปู่คนนี้ยังหวาดภาวะอยู่เลย
กำลังเดินไปกับเพื่อนสองคนค่ะแล้วทีนี้ก็ไปเก็บบริเวณที่เขากวาด
เขาก็กวาดอยู่ใกล้เขาก็กวาดอยู่ใกล้ใกล้เลยค่ะ
แล้วทีนี้ใช่ป่ะหนูก็ ก้มลงไปเก็บเขาก็มาจับที่ก้นหนูเลยค่ะ
ตอนนั้นคือแล้วเราไม่ตกใจแล้วเพื่อน
หนูก็ตกใจค่ะเพื่อนก็แบบตอนแรกไม่มีใครกล้าบอกใครนะคะ
พอออกมาจากเขาปุ๊บก็เพื่อนก็เล่าให้ฟังหนูก็เล่าให้เพื่อนฟัง
แล้วทีนี้ นานสักพักนึงเราถึงจะแบบพูดให้ครูฟังค่ะ
เนี่ยค่ะเคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้แล้วอะค่ะ
นี่คือเพื่อนรุ่นพี่ของน้องยุ้ยผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะ
ปู่ก็โดนไล่ออกจากการเป็นพันโรงที่โรงเรียน
ทีมข่าวไปที่บ้านของปู่นะคะคือห่างจากบ้านของน้องยุ้ยผู้เสียชีวิตไปสองกิโล
ไปเจอกับน้องสาวปู่ อืม เขาก็บอกทีมข่าวว่า
ไม่รู้จริงว่าพี่ชายมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาน้องยุ้ยเนี่ยมาอยู่ที่นี่
แต่เท่าที่ถามพี่ชายก็คือปู่ของน้องยุ้ยอะนะ
เขาก็ยืนยันตลอดนะว่าเปล่าไม่ได้ก่อเหตุไม่ได้ก่อเหตุ
ไม่ได้ไปคมคืนหลานเขาก็ปฏิเสธตลอดนะคะ
แล้วน้องเขาท้องได้ยังไง
จริงค่ะตามตามที่แม่แม่ไม่ได้เข้าข้างค่ะ
เคยถามเขาไหมว่าเออจริงไหมเคยถาม

มาเค้นถามเขาน่ะ ไม่ชอบเรื่องอย่างนี้

แล้วถามเขาเขาบอกว่าถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
จะมาเอาครูไปตรวจสอบอะไรก็มาเขาว่าอย่างนี้
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำแต่ว่า
เราก็ทำตามกระบวนการใช่ไหมเพราะว่าเขาแจ้งมาเราก็จะไป
อืม ครับ อย่างนี้
คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลจังหวัดกาลสินอนุมัติออกหมายจับ
ตามที่พนักงานสอบสวนสพสหัสขันรวบรวมพยานหลักฐานยื่นขออนุมัติออกหมายจับนะคะ
นี่คือปู่ค่ะที่ตกเป็นผู้ต้องหานะคะ
ปู่แท้ของน้องยุ้ยนะคะก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
เนี่ยอายุหกสิบหกแล้วเนี่ย ลูกสาวของผู้ต้องหาก็มารอพ่อนะคะ
ครับลูกสาวของผู้ต้องหายืนยันว่า
พ่อบอกกับเธอตลอดว่าไม่ได้ทำร้ายหลานสาวจริง
ทำร้ายหลานสาวไม่ได้หรอกทำไม่ลงหรอกพูดประมาณนี้คือปฏิเสธตลอดค่ะ
พ่อก็ยืนยันว่าพ่อไม่ได้ทำเพราะว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
ค่ะเพราะว่าพี่กับพ่อก็อยู่คนละหลังแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด
แต่เวลาหลานเนี่ยไม่ค่อยได้มาอยู่กับแก ค่ะ ค่ะ อาจจะไป คนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับ อืม
อยากจะให้ตรวจตอนนี้ไม่ไม่สบายใจมากมากไม่สบายใจมากค่ะ
ก็คือเป็นห่วงพ่อ เพราะว่าหลานอีกคนนึงก็เคยไม่มีพ่อ
ก็มาอยู่กับพ่อพ่อก็เลี้ยงจนโต ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ที่จะปฏิเสธนะคะทางผู้กำกับสพสหสคัญก็เลยให้ข้อมูลว่า
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีการรับแจ้งความเอาไว้ยี่สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็มีการสอบปากคำน้องยุ้ยร่วมกับสหวิชาชีพแล้วนะคะ
แพทย์ที่โรงพยาบาลก็มีความเห็นระบุเอาไว้แล้วว่า
น้องยุ้ยเองท้องแล้วก็ท้องนอกหมดลูกและน้องยุ้ยเป็นคนชี้ชัดเลย
ยุ้ยให้ข้อมูลเอาไว้ก่อนเสียชีวิตชัดเลยว่าปู่ทำปู่ข่มขืนเธอจริง
แต่จากการสอบปากคำตัวปู่อะค่ะปู่เขายังปฏิเสธอยู่นะคะ
ในขณะที่เราทราบเรื่องเนี่ยก็จะหลังจากเกิดเหตุมาเนี่ย
ทางบ้านพักเด็กแล้วก็มารดาของเด็กเนี่ยมาแจ้งความ
เราลงประจำวันรับความร้องทุกข์ตั้งแต่วันแรกเลย
ส่งใบแพทย์นะครับสอบปากคำ พยานบางส่วน
ตอนนี้เนี่ยเขาให้การว่าเด็กไปเล่นที่บ้านจริง
นะครับเพราะเป็นปู่กับหลานแต่เขายังปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
เบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาปู่ของผู้เสียชีวิต
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝักขังต่อสารจังหวัดกาลสินต่อไปนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องยุ้ย
เป็นผลมาจากการกระทำของปู่หรือเปล่า
ถ้าเป็นผลมาจากการกระทำจริงแล้วมีหลักฐานมัดได้
ข้อหาก็จะหนักมากขึ้นไม่ใช่แค่นี้
มันต้องไล่กันเป็นล็อกไปนะ
แต่ว่าผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธใช่ไหมฮะ
ที่เหลือก็ไปว่ากันในชั้นศาลหรือว่าชั้นหลักฐานต่างนะครับ